มาดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลในขั้วของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ตอนนี้มีปัญหาที่สะดุดอยู่ก็คือการรับข้อเสนอกับพักที่ไปส่งเทียบเชิญเอาไว้
แล้วก็ยังไม่ลงตัวเรื่องกระทรวงต่างที่จะจัดสรรกันนะครับ
ก็เลยมีข่าวว่าพักพลังประชารัฐนั้นอาจจะใช้วิธีก็คือให้มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไปก่อน
แล้วก็ค่อยไปจัดตั้งรัฐบาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ลางชักไม่ค่อยดีตั้งแต่ต้นไม่ต้องดูตอนจบว่าจะอนาถขนาดไหน
อาจจะเร็วกว่า หก เดือน เผลอๆอาจเป็นเพียงสภา สามสิบ วัน
เป็นความเห็นของนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์อดีตหัวหน้าพักรักประเทศไทย
ที่มีต่อสถานการณ์จับขั้วจัดตั้งรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐในเวลานี้
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีทีท่าว่าแก่นำพรรคพลังประชารัฐ
จนเหลือเพียงกระทรวงเล็กให้บรรดาแกนนำของพรรคตัวเอง
ที่เริ่มออกมาโวยวายตัดเพาะกันยกใหญ่
ขณะที่ท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์หลังมีมติ
เลื่อนการตัดสินใจร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลออกไปก่อน
เพื่อรอคำตอบที่ชัดเจนจากพรรคพลังประชารัฐ
ว่าจะตอบสนองสิ่งที่ได้ยื่นข้อเสนอไปหรือไม่
ล่าสุดนายนิพนธ์บุญญามณี
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ตั้งคำถามว่า
สรุปแล้วใครเป็นผู้มีอำนาจในพลังประชารัฐกันแน่
เพราะจนถึงขณะนี้พรรคร่วมยังไม่ทราบว่าต้องเจรจากับใคร
ส่วนที่พักพลังประชารัฐมีเงื่อนไข
ต้องการเลือกนายกรัฐมนตรีก่อนค่อยเจรจาตำแหน่งทีหลัง

เพราะมีสวสองร้อยห้าสิบเสียงคอยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่แล้ว
แต่การจัดตั้งรัฐบาลต้องเจรจาให้จบก่อน
แล้วค่อยเลือกนายกรัฐมนตรี
ซึ่งตอนนี้ยังมีเวลาที่สามารถเจรจากันได้
ภายใต้กติกาต้องเคารพซึ่งกันและกัน
เช่นเดียวกับสมาชิกในกลุ่มนิวเด็มนายธนัทธนากิจอำนวย
อดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์
ที่ออกมาตำหนินายนัทพลทีพสุวรรณ

ที่พูดในธรรมนองหากประชาธิปัตยึกยักษ์
ก็พร้อมตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
จากนั้นค่อยยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่
โดยคำพูดลักษณะนี้นายธนัทมองว่า
เหมือนนำประชาธิปไตยมาเป็นตัวประกัน

หมดเวลาเกรงใจพลังประชารัฐ
ทำให้วันนี้นายอุตมะสาวนายน
ต้องควงนายสนทิรัฐสนทิจิระวง
แถลงข่าวยืนยันว่าเหตุผลที่ไม่สามารถ

เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการเจรจา
และรวบรวมนโยบายที่แต่ละพักเสนอ
ยังไม่ถึงขั้นจัดสรรว่าพักไหน

ที่สำคัญภายในพักไม่ได้มีปัญหาความไม่พอใจ

การเลือกนายกรัฐมนตรีให้แล้วเสร็จก่อน
เชื่อว่าสุดท้ายทุกอย่างจะตกลงกันได้
เราได้มีการติดต่อหารือ กับภาคการเมืองอื่น
ที่ จะมีอุดมการ ร่วมกัน ในการจัดตั้ง รัฐบาล
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับมันมีขั้นตอน
เรื่องนโยบายจะเป็นนโยบายเกษตรหรืออะไรก็ตาม

แล้วก็ถึงจะไปว่าเออเจรจากันว่า
หน่วยงานนี้ใครจะดูแลอย่างไรในตำแหน่งอะไร

ไม่ใช่ปัญหาภายในของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ที่ผมเรียนว่าเราก็หาลือของเราภายใน
พักเองก็มีบุคลากรที่มีความสามารถอยู่พอสมควร

แกนนำพรรคพลังประชารัฐจะยกขบวนไปส่งเทียบเชิญ
พรรคชาติไทยพัฒนาให้เข้าร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการ
หลังอีกฝ่ายออกอาการไม่พอใจ
ที่จนขณะนี้ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน
ในสิ่งที่เคยเสนอไป
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยระบุ
เป็นหน้าที่ของแกนนำพักที่จัดตั้งรัฐบาล
ต้องไปพูดคุยกับทุกพักให้เรียบร้อย
เพื่อให้เสียงในสภาผู้แทนราษฎรมีเสถียรภาพ
ยืนยันอีกครั้งภูมิใจไทยจะร่วมรัฐบาล
แกนนำรัฐบาลที่ได้เสียงเกิน สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงเท่านั้น
หากสุดท้ายพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจ

นั่นถือว่าขัดหลักการของภูมิใจไทย
ขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวของอีกฝากฝั่ง
ในการคัดสรรตัวบุคคลชิงเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเช่นกัน
โดยคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
หนึ่งในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ยืนยันเป็นนักรบพูดแล้วไม่ขอคืนคำ
เพราะได้พูดไปแล้วว่าจะไม่รับตำแหน่งใด

มาร่วมกันต่อต้านการสืบทอดอำนาจ
ประชาธิปไตยให้สำเร็จ
ส่วนจะเสนอชื่อนายชัชชาติสิทธิพันธ์
ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนหรือไม่นั้น
คุณหญิงสุดารัฐระบุภายในพักยังไม่มีการพูดถึง
เพราะเรื่องนี้ต้องผ่านความเห็นชอบ
และมติร่วมกันของเจ็ดพรรคการเมืองก่อนเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน